อีกหนึ่งรายการนะครับแข่งขันต่างแดนก็เป็นกีฬาที่น่าสนใจนะครับ
พิธีเปิดอย่างเป็นทางการที่เมืองชาลำครับ
ตัวแทนฝั่งไทยนะครับก็เป็นนางสาวดารณีลิขิตวรศักดิ์ครับ
รองอธิบดีกรมภาระศึกษาและก็นายพัชระตั้งพาณิชย์
รักษาราชการแทนรองอธิบดีกรมพลักษึกษาครับ
นำคณะผู้บริหารของกรมรัฐศึกษา แล้วก็นักกีฬาทั้ง สิบ ชนิดกีฬาร่วมเดินขบวนพาเหรดในครั้งนี้
โดยฉลามเอสครับระวิพล สง่าวรวงศ์นักกีฬาว่ายน้ำดาวรุ่งก็รับหน้าที่ถือธงชาติไทยเดินนำขบวน
พิธีเปิดนั้นก็เรียบง่ายนะครับซึ่งเจ้าภาพเนี่ยจัดการแสดงโชว์ต่างๆออกมาอย่างยอดเยี่ยมภายใต้คอนเซ็ปต์
ไม่แบ่งเชื้อชาติสร้างสามัคคีด้วยกีฬาโดยวันนี้จะมีการชิงชัยเหรียญทองแรกจากกรีฑาวิ่ง สามพัน เมตร
ซึ่งการแข่งขันจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมครับ
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ได้ในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ
สิทธิโชคสบุญจันทร์เดิมพันเข็มขัดแชมป์ สี่สิบห้า กิโลกรัมกับทางเพชรเอกสชัยรังสีหน้าจอไทยรัฐนะครับ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป